ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าในการติดตามกวาดล้างแก๊งค้ายาเสพติด
อันนี้เป็นคลิปล่าสุดที่มีการเปิดเผยกันนะครับ
ของนายอาเบียม้าบินเป็นหัวโจกอีกหนึ่งกลุ่ม
ที่ก่อเหตุเอาไว้นะครับที่ไปไล่ตามทำร้ายคนที่เขาเบี้ยวค่ายาเสพติด
ล่าสุดนะครับก็สามารถจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
คลิปที่ชายสมาชิกแก๊งมันทุกเม็ด
ไปทำร้ายวัยรุ่นสองคนที่เบี้ยวเงินค่ายาเสพติด
หลังจากรับยาบ้าไปสองร้อยเมตร
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นที่ริมถนนตาดโตนชัยภูมิ
รอยต่ออำเภอเมืองชายภูมิกับอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ
เมื่อสามมกราคมนะครับ
รุมซ้อมเขาก็มีการอัดคลิปวิดีโอเอาไว้แล้วก็ส่งต่อในเครือข่าย
มีการข่มขู่เอาชีวิตทั้งสองคน
แล้วครอบครัวด้วยนะฮะบอกว่าถ้าเอาเรื่องไปแจ้งตำรวจเนี่ยจะโดนแน่
ในสองยอมรับว่าได้ติดต่อรับยาบ้ามาจากในเบียร์
ฉายาอาเบียม้าบินหัวหน้าเครือข่ายแก๊งมันทุกเม็ดในพื้นที่ชายภูมิ
ทางเฟซบุ๊กซึ่งนายอาเบียม้าบินเป็นเครือข่ายของเทพโซโลด้วย
ใช้ชื่อกลุ่มที่ชัยภูมิเนี่ยว่าปฐุมมาพญาแลในการจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่
เนี่ยถูกจับได้แล้วนี่ฮะอาเบียม้าบินโอ้โหพวกนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองชายภูมิก็รวบรวมพยานหลักฐานขอสาร
จังหวัดชายภูมิออกหมายจับนายสิทธิชัยรูปชัยภูมิ
หรือว่าอาเบียม้าบินอายุยี่สิบสี่ปี
หลังจากสืบทราบว่านายอาเบียเข้ามาหลบซ่อนตัวในพื้นที่ปฐุมธานี
ก็มาติดตามจับกลุ่มตัวต่อกดดันจนนายอาเบียให้ญาติพามามอบตัวที่
สพสามโคกปฐุมธานีนะครับมามอบตัวเมื่อคืนที่ผ่านมา
นายอาเบียก็สารภาพว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายวัยรุ่นสองคนในคลิปจริง

หลังจากนั้นพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ซึ่งมาดูแลเรื่องนี้ด้วยในฐานะเป็นรองผู้มนวยการศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มาสอบปากคำนะฮะ
ผู้ต้องหาชื่อจริงคือนายสิทธิชัยรูปชัยภูมินะครับ
โดย นายอาเบียม้าบินเนี่ยนะครับบอกว่าเมื่อเดือนมิถุนายนปีหกหนึ่งได้รับการแนะนำจาก คนที่ชื่อในกล้า
อันนี้จะเป็นช่องทางเขาก็ติดต่อไปแล้วก็ได้รับการแนะนำให้ นายเมรู้จักกับนายเม
รับว่าที่สุดแล้วเขาก็คือแก๊งค้ายาเป็นคนตามทวงหนี้โหดตามที่ปรากฏในคลิปด้วย
ตำรวจแจ้งข้อหานายคนนี้นะครับก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ไม่ว่าด้วยการใช้บังคับขู่เข็นจ้างวานหรือยุโยงส่งเสริมให้กระทำความผิด
แล้วก็จะส่งตัวไปให้ท้องที่ก็คือสพเมืองชายภูมิดำเนินคดีต่อไป
พลตำรวจโทษสุรเชษบอกว่าคลิปการทำร้ายร่างกายลักษณะดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเรื่องของวัยรุ่นกลุ่มต่างไม่ได้ถือว่าเป็นแก๊งใหญ่โต
เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกันเอายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านมาขายในไทย
แล้วก็มีการทวงเงินค่ายาเสพติดกันด้วยการใช้กำลัง
เพียงแต่ว่าพฤติกรรมแบบนี้มันผิดกฎหมายอาญา
ตำรวจจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วสี่คน
ส่วนนายอาเบียเป็นคนที่ห้าถ้ามีอีกก็จะจับอีก
เพราะฉะนั้นประชาชนเห็นคลิปแบบนี้พลตำรวจโทษสุรเชษบอกว่า
อย่าตื่นตนกอย่าไปคิดว่าโอ้โหพวกนี้มันใหญ่โตมันขยายเครือข่ายมีอิทธิพลอะไรไม่ใช่
มันก็แก๊งวัยรุ่นที่แบบก่อเหตุแบบเนี้ยตามแบบมันเห็นแก๊งนี้ทำแก๊งนี้ก็ทำบ้าง
ก็ทำเป็นเหมือนวัฒนธรรมองค์กรขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ตำรวจเห็นก็สืบสวนก็ไปตามจับแบบนี้นะครับ
ส่วนกรณีของนายปัณวิทย์ประทุมหรือว่าเทพโซโลผู้สั่งการของเฟซบุ๊กเทพบุตรโซโลเนี่ย
ประเทศเพื่อนบ้านตำรวจก็กำลังไล่ติดตามอยู่นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้สารได้อนุมัติหมายจับแล้วทุกคนนะครับ
ตอนนี้ขอเวลาในการทำงานสักระยะหนึ่ง

เป็นแค่วัยรุ่นที่มารวมตัวกัน
ค้าขายยาเสพติดนะครับ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจัดการแน่

หมายเลขที่ท่านแจ้งเบาะแสได้นะครับ

ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขานะครับ
นะฮะ อืม